ที่เราเคยนำเสนอข่าวไปว่ามีศิลปินคนหนึ่งเขาวาดภาพจิตกรรมฝาผนังที่วัดหนองเต่านะฮะ
วาดไว้ในโบสถ์นะที่อุทัยก็เป็นภาพของคุณแม่สีตางชี้ไปที่ส้ม
เรื่องของส้มหยุดอะไรแบบนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งมันมีดราม่าออกมาเหมือนกัน
ฝั่งที่บอกว่ามันไม่เหมาะสมหรือเปล่ามันไปบิดเบือนพุทธประวัติหรือเปล่า
อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าก็ไม่เห็นเป็นอะไรเป็นเรื่องธรรมดาก็ควรจะวาดได้หรือเปล่าอะไรแบบ

อนะฮะแต่ล่าสุดบุคคลในภาพคุณสีตางอะไหนๆเป็นข่าวแล้วไปดูซะหน่อย
อยากไปดูภาพนี่ใส่ชุดไทยสบายเฉียงแดงไปเลยคนพอรู้ว่าจะไปคนก็แห่ไปต้อนรับไปถ่ายลงถ่ายรูปให้กำลังใจกันก็กลายเป็นเน็ตไอดอลที่ดังที่สุดตอนนี้กลายไปแล้วนะคุณสิตางเนี่ยนะนะฮะ
เขาก็อยากไปดูภาพเดินทางไปถึงก่อนเนี่ยฮะคนก็เข้าไปกงไปกอดอันนี้ภาพกอดคนวาดภาพนี่คือคนวาดภาพในซ้ายมือคนขวาคุณสีตางก็กอดกันเลยนะฮะคุณสีตางเดินทางไปนี่คือวัดหนองเต่านะฮะภาพบรรยากาศก็ชื่นมือชื่นใจเธอตั้งใจบอกว่าที่มาเนี่ยจะมาดูภาพแล้วจะมาทำบุญด้วยค่ะตั้งใจจะมากราบนามัศกาลเจ้าอาวาส
คนวาดภาพศิลปินคนนี้ก็กอดกันหน่อยละกันนะฮะคนก็ไปถ่ายรูปแห่กันไปดูหน้าดูตาเธอเจ้าอาวาสวัดหนองเต่าเขาบอกว่าถึงแม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมของภาพนี้ แล้วต้องการให้แก้ไขแต่ท่านบอกว่ามันก็ไม่เสียหายอะไรนี่นะ นะก็ให้วาดต่อไปแหละนะคุณสิตางก็ซาบซึ้งใจมากขึ้นไปอีกครับแล้วบอกว่าปลื้มใจมากเลยแต่เหนือสิ่งอื่นใดเขาปลื้มใจมากคือทำให้คนไปเที่ยววัดเยอะขึ้น วัดเอง ค่ะ
ดีจังเลยไปฟังเสียงคุณสิตางครับ
แนวคิดของคนรุ่นใหม่มันสามารถที่จะแลกเปลี่ยนพุทธศาสนิกชนระหว่างจังหวัดโดยที่วัดนี้ไม่ได้มีจุดขายอะไร
ในเมื่อสร้างความสุขให้คนผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชน
เป็นชุมชนเล็กๆฉันยืนยันได้ตอนแรกฉันไม่สนใจอะไรนะฉันจะมากราบเจ้าอาวาสมาขอโทษ
แต่ตอนนี้ฉันไม่ยอมให้ไม่แก้ไขแล้วนะ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวประโยคเนี้ยจะไปดังใน TikTok อีกอะ ฉันจะไม่ยอมให้ แก้ไข แล้ว นะอะไรอย่างเงี้ยนะ เออเอาก็มองให้เป็นเรื่องแบบดีๆไปแล้วกันเนาะนะภาพนี้นะศิลปินผู้เขียนคือคุณจรัญพัฒน์ แก้วอ่ำนะฮะอธิบายบอกว่ารายละเอียดเล็กๆเนี่ยมันสอดแทรกเอาไว้ในภาพเป็นภาพที่ผู้คนเนี่ยไปนไม่ แก้ไข แล้วนะั่งรอรับ
พระพุทธเจ้าเท่านั้น ส่วนตัวเนี่ยชื่นชอบคุณสีตางอยู่แล้ว ตั้งใจจะสื่อให้เห็นถึงเรื่องของยุคสมัยของศิลปินที่วาดเท่านั้น
ว่ายุคนี้สมัยนี้มีคนนี้ดังอยู่ถ้าเกิดมองไป สี่สิบห้าสิบ ปีข้างหน้าก็จะได้เออนึกถึง
ว่าปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรอดีตเป็นอย่างไรไม่ได้ลบหลู่ไม่ต้องการจะบิดเบือนพุทธประวัติแต่อย่างใดนะครับ